คุณผู้ชมคะน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยหายหน้าไปอาทิตย์กว่า

ล่าสุดเธอกลับมาแล้วนะคะนี่ให้ดูภาพเลยคุณผู้ชม

เห็นบอกว่าแผลเริ่มหายก็รับงานรีวิวต่อ

ดูที่ตานะคะตาที่ทำสองชั้นเนี่ย

ว่าทำไมถึงตัดสินใจอัพอึมในครั้งนี้ค่ะ

ว่าศัยกรรมทั้งหน้าและหน้าอกแล้วจะเปลี่ยนนิสัยด้วยหรือเปล่า
คุณผู้ชมไปฟังคำตอบทั้งหมดจากปากน้องเจนนี่กันเลยค่ะ
ซีไม่ได้ใหญ่ไปเนาะหนูว่ามันก็ไม่ได้แบบ มันก็ ไม่ได้เล็ก เกินไปก็ก็ชอบค่ะ สาเหตุที่หนูทำเนี่ย มันมีผลเกี่ยวกับงานในอนาคตที่หนูวางแผนอะไรหลาย ๆ อย่างไว้ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันที่ผลงานนะคะ ถึงแม้ จะศัลยกรรมอะไรเปลี่ยนไปบ้างไม่ใช่หน้าเดิม ไม่ใหญ่ กำลังพอดี ตัว ค่ะ
เปลี่ยนนมเปลี่ยนนิสัยก็เปลี่ยน
จะทำตัวให้ดีขึ้นแล้วก็ซอฟต์ลงจะได้เป็นที่น่ารักของทุกคนนะคะ